ดังนั้นเดี๋ยววันนี้คงต้องรอดูกันต่อว่า
ราคาทองคำนั้นจะขยับปรับตัวเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง
เพราะว่าผลกระทบนั้นมีหลายอย่างที่ต้องจับตามองอย่างต่อเนื่อง

ธที่ยิงออกมาจากเกาหลีเหนือ
และล่าสุดคือคำสั่งของโดนัลด์ทรัมป์ที่มีการลงนาม
โดยโดนัลด์ทรัมป์นะครับเกี่ยวกับการห้ามชาติมุสลิมเข้าสู่สหรัฐอเมริกา
จะส่งผลต่อความเชื่อมั่นและบรรยากาศภาพรวมการลงทุนมากน้อยขนาดไหน
ติดตามกันต่อในช่วงนี้กับคุณธนรัฐอิสระกุล
ผู้จัดการสายงานวิจัย และคุณสินธนันบุญยอดครับ
จากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ เชิญทั้งสองท่านครับ

ช่วง Econ Index กับครอบครัวบัวหลวงนะครับ
แล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยวันนี้มาเกาะติดสถานการณ์

เมื่อวานนี้ตลาดปรับตัวลบไป สิบสอง จุดนะ

ใช่ไหมฮะ ปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ
ก็วอลุ่มตลาดเทรดโดยรวมประมาณ สามหมื่นแปดพัน กว่าล้านนะครับ
นักทุนต่างชาติเนี่ยขายสุทธิ สองพันสองร้อย ล้านนะครับ
ดูแล้วแนวโน้มตลาดนี่ดูไม่ค่อยดีไหมพี่เอก
ค่อนข้างอึดอัดนะครับถ้าท่านผู้ชมได้ลงทุนในตลาด
ช่วงที่ผ่านมารู้สึกว่าการทำกำไรส่วนต่างเนี่ยค่อนข้างทำได้ยากเลย นะ อ๋อ
เพราะว่าตลาดมีการปรับตัวลงแล้วก็ในแง่ของตัวหุ้นหลายๆตัว
ก็มีเทรนด์ของการปรับตัวลงตามภาวะตลาดเช่นกัน
ใช่นะครับแต่สิ่งที่น่าติดตามก็คือ
ตอนนี้กำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยปีที่แล้วออกมาหมดแล้ว

กำไรสุทธิของบริษัท หกร้อย กว่าบริษัทชั้นนำ
ในตลาดหุ้นไทยทำกำไรไปเก้าแสนกว่าล้านนะ
โอ้โหสูงทีเดียวสูงทีเดียวครับ

เขาบอกว่าเติบโตจากปีที่แล้วค่อนข้างโอเคเลย

ก็เป็นไปตามคาดนะครับ นะครับ
กำไรเนี่ยเก่งเขาเก่งกำไรกันยังไง
เห็นกำไรบริษัทจดทะเบียนพี่แล้วเอามาเก็งกำไรต่อได้ยังไงบ้าง

แล้วก็ถ้ากลุ่มอุตสาหกรรมไหนโตดี

ผมคิดว่าหุ้นพวกนี้นะครับจะเป็นหุ้นที่ค่อนข้างเนี่ย

อ่านะครับวันนี้เอาสไลด์มาฝากท่านผู้ชม

สไลด์แรกจะเป็นในเรื่องของสรุปผลประกอบการนะครับ
ไตรมาสที่สี่นะครับก็ถือว่าออกมาดีนะฮะนะครับ
ออกมาเนี่ยครับโตนะครับประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะ
แล้วก็อาจจะมีการปรับตัวลงเล็กน้อย
เมื่อเทียบกับไตรมาสสาม นะครับ
มาดูในรายอุตสาหกรรม อ่าใช่ครับ

ต้องมาดูว่าอุตสาหกรรมไหนโตหรือไม่โตในปีที่แล้ว

นะฮะก็ทั้งหมด สิบเก้า อุตสาหกรรมนะครึ่งๆเลยนะฮะ

ส่วนอีกประมาณสักครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับก็ถือว่าปรับตัวลงนะครับ นะครับ

ว่าในกลุ่มอุตสาหกรรมไหนโตหรือไม่โตบ้างนะ

ปล่อยกู้ คนกู้เยอะเหรอ นะครับ

ก็ถือว่าโตดีเนื่องจากการตั้งสำรองที่ลดลง

กลับมาดูภาพสุดท้ายเลยดีกว่าพี่เอก

ตอนนี้ตลาดดูแนวโน้มปรับตัวลงมา
ผมว่าน่าจะสักเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ
ใช่ โอ้ปรับตัวลงมาต่อเนื่อง นะครับ
แล้วทางหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยมองยังไงบ้างครับ

จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราคิดว่าตลาดที่มีการปรับตัวลงมา
นะครับเอ่อนักลงทุนเนี่ยครับมีการคาดการณ์นะฮะว่า
ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยนะครับที่จะมีการประชุมกัน
นะครับในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยอาจจะมีการขยับขึ้นอัตราดอกเบี้ย

ก็คือมีแนวโน้มว่าแน่นอนแล้วต้องขยับนะนะครับ
อันนี้พอขยับแนวโน้มขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ย

ตอนนี้ทองคำบ้านเราเนี่ยอยู่ประมาณสัก
หมื่นห้าร้อย บาท นะครับเพราะฉะนั้นแนวรับตลาดหุ้นตอนนี้

วันนี้เราก็นำสไลด์มาฝากท่านผู้ชมแล้วกันนะครับ
รอบนี้นะครับเราจะประเมินแนวรับของตลาดตรงไหน
ซึ่งถ้าเราคิดว่าถ้าตลาดมันลงมา
สำหรับการเข้าซื้อหรือว่าเลือกหุ้นที่ค่อนข้างปรับตัวลงมาลึก
แล้วก็ค่อนข้างถูก นะครับเรามาดูแนวรับกันนะฮะ อ่า
จากสไลด์นะครับเห็นได้ว่าเราใช้ในแง่ของตัว
พวกอย่างเช่นตัวเครื่องไม้เครื่องมือในเชิงเทคนิคนะครับเข้ามาประกอบนะฮะ
ก็เห็นภาพว่าตลาดมีการปรับตัวลงมาประมาณสัก สองถึงสาม อาทิตย์แล้วนะครับ

ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเราประเมินแนวรับของตลาดอยู่ประมาณโซน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุด ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ จุดครับ
ก็เมื่อวานปิดไป หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ กว่า

วันนี้ก็อาจจะอาจจะปรับตัวลงได้อีกประมาณอีกสิบจุด

ถ้าลงมาเยอะแล้วตลาดเริ่มถูกแล้วน่าสนใจมากครับ
นะครับเพราะว่านักวิเคราะห์ยังมองว่าภาพตลาดปีนี้

ใช่ครับ outlook ในไตรมาสหนึ่งนะครับเรายังคิดว่ายังโตอีกประมาณ

เพราะว่านอกจากปีที่แล้ว
นอกจากกำไรบริษัทเติบโตแล้ว

หลักทรัพย์บัวหลวงยังมองว่าปีนี้เนี่ยกำไรก็ยังเติบโตได้อีก

เพราะว่าสอดคล้องกับภาคของภาครัฐใช่ไหมพี่

นะครับ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ

อย่างนี้กลุ่มยานยนต์หรือกลุ่มออโต้น่าจับตานะ
เพราะว่ากลุ่มออโต้นี่รู้สึกว่าไม่ฟื้นมานานนะ

ก็น่าติดตามว่าภาครัฐจะกระตุ้นเศรษฐกิจมาได้ขนาดไหนนะครับ
ส่วนเรื่องอื่นเกาะติดตลาดหุ้นตอนนี้
น่าจะมีข่าวที่ทุกคนน่ารู้จักกัน

ก็มีข่าวนะผู้ถือหุ้นใหญ่นะ

เพราะว่าหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างผู้บริหารเนี่ย
อาจจะกระทบต่อกำไรของบริษัทจดทะเบียนได้
นะครับเพราะว่ามีการปรับปรุงวิธีการทำงานใช่ไหมนะครับ

งบการเงินอาจจะกระทบต่อการเกรงกำไรได้
ต้องติดตามนะครับเป็นไงครับครบถ้วนนะพี่เอ

ขอส่งคืนให้คุณคิงที่ห้องส่งเลยครับ

ล็ดลับแล้วก็ภาพรวมการลงทุนจะทำอย่างไร
โดยเฉพาะวันนี้หน้าเศรษฐกิจของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐบอกว่า
ปีที่แล้วเนี่ยกำไรของบริษัทจดทะเบียน
ในตลาดหุ้นไทยนั้น เก้าแสนกว่าล้าน
บวกขึ้นมา สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปี ห้าแปด
จะไปต่อได้ไหมกับหุ้นไทยนะครับ